ลูกอายุได้สี่ปีพบคุณหมออีก
หมอกระดูกกับหมอสมองพูดตรงกันว่า
น้องจะมีอายุไขแค่แปดปีเท่านั้น

ป้าเนี่ยตั้งใจก็คุยกับลุงตลอดว่า
ถึงยังไงเราก็จะดูแลลูกให้ดีที่สุด

เป็นปุ๊บปั๊บไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้รู้ว่าจะเป็นเลย
ปากเบี้ยวแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ล้มเลย

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ครับสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นอกจากจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ได้พักผ่อนอยู่บ้านกันแล้วก็ยังมีรายการดีๆนะครับที่มาในวันเสาร์และก็วันอาทิตย์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างรายการของเรา
วันนี้นะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ดีอย่างไรนะครับดีเพราะว่าเราช่วยเหลือคนที่หมดโอกาส
คนที่ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครกันแล้วต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตมาเอาจากรายการเราได้เลยนะครับ
ร้องเพลงให้ครบสิบเพลงเนื้อเพลงถูกต้องเท่านั้นรับไปเลย

เคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าชีวิตคนเรามีเวลาแค่สามวัน
วันไหนบ้างครับเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อืม
เมื่อวานผ่านไปแล้วค่ะแล้วไม่สามารถย้อนกลับไปได้ ครับ
วันนี้คือวันปัจจุบันและพรุ่งนี้คืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง
แต่สำหรับป้าน้อยค่ะเธออยากมีมากกว่าสามวันเหลือเกิน
โดยเฉพาะเวลาของอดีตค่ะคุณผู้ชมไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของป้าน้อยกันก่อน
คุณผู้ชมจะทราบว่าทำไมคุณป้าน้อยถึงอยากย้อนอดีตมากนักค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าน้อย ชื่อจริงชื่ออมรวรรณนามสกุลบริลักษ์
อายุ ห้าสิบแปด ปี อยู่กรุงเทพมหานครค่ะ
ห้องที่ป้าอยู่ก็เป็นห้องแถวเล็กๆอยู่กับสามีแล้วก็ป้าแล้วก็ลูกสาว
ผมป่วยเป็นโรคสมองตีบอาการ พูดไม่ชัดครับ
แขนไม่มีแรงต้นคอก็ไม่มีแรงทรมาน
แกก็มีความพยายามว่าแกจะทำยังไงที่จะให้เป็นภาระกับครอบครัวน้อยที่สุด
อยู่มาเท่ากับอายุลูกแล้วยี่สิบปีแล้วค่ะสุดที่รักเลย
คือไม่ทิ้งไปไหนแล้วแล้วก็ไม่คิดจะทิ้งด้วย
ลูกสาวชื่อหยุยอายุสิบเก้าปีค่ะ
เขาเป็นเด็กพิการทางสติปัญญา การเรียนรู้ แล้วก็ทางร่างกาย
ก็จะมีรู้เรื่องบ้างก็คือการยิ้มโต้ตอบ
ร่างกายก็คือการเคลื่อนไหวไม่ได้เลย
เขาจะขยับตัวก็มีแต่แม่พ่อแม่ขยับให้
มือข้างขวานี้เขาจะบิดออกมือข้างซ้ายก็จะงอเข้า

ขาก็จะเหยียดได้บ้างส่วนมากจะงอ
คืออวัยวะข้างในก็คือหนึ่งปอดมีปัญหาเป็นปอดติดเชื้อ
ก็เลยต้องมาใส่อาหารทางสาย
แล้วก็ปอดทำงานข้างเดียวข้างซ้ายข้างเดียว
แล้วก็ทุกวันนี้น้องจะหายใจทางปาก
คิดว่าลูกน่าจะทรมาน
จมูกเขาข้างหนึ่งก็จะมีสายอยู่ด้วย
แน่นอนคือมันต้องหายใจไม่ไม่สะดวกอยู่แล้ว

เราท้อนะแต่เราต้องสู้

พอลูกคนนี้มาอยู่ในสภาพนี้ก็
ชีวิตเราให้ได้

เขาก็จะนอนอยู่อย่างนี้ตลอด
เขาจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เลย
ตอนเกิดมาน้องหยุยก็เป็นเด็กปกติอะค่ะ
มีพัฒนาการตามวัยเด็กปกติอะค่ะ
ตอนนั้นแม่ทำงานเย็บผ้า
ที่โรงงานอุตสาหกรรมที่บางพี
ก็เลยเอาน้องไปจ้างเลี้ยง

คนเลี้ยงบอกให้แม่ไปซื้อยามาตัวหนึ่ง
คือแม่เข้าไป ถาม
ผลของยาตัวนี้ก็ทำให้เด็กนอน

ถ้ากินเยอะไปก็จะมีผลต่อสมองของเด็ก

แม่ก็ให้เลี้ยงอยู่อีกระยะหนึ่ง
พอถึงน้องอายุเก้าเดือน
แม่สังเกตดูว่าน้องอะมีอุปกรณ์เยอะมาก
ทั้งหมอนทั้งตุ๊กตาล้อมรอบน้องอยู่
คือน้องสูญเสียในการทรงตัว
คนเลี้ยงอะเขาบอกแม่ว่า
ให้ช่วยพาน้องไปพบหมอหน่อย

หมอตั้งคำถามคำถามหนึ่งที่แม่ตกใจมากก็คือ
น้องเคยตกจากที่สูงลงที่ต่ำไหม

ถ้าย้อนเวลาไปได้แม่ก็คงจะเลี้ยงลูกเอง
จากนั้นแม่ก็ตัดสินใจลาออกจากงาน

แม้แต่ชีวิตแม่ก็จะให้เขาได้

พ่อแม่ลูกอะจะสู้ สู้ๆกันไปเนาะ

ลูกและสามีที่พิการคือพลังงานขับเคลื่อน
ให้ต้องสู้และไม่ท้อครับ

สวัสดีค่ะ

นักสู้ชีวิตคนล่าสุดในรายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตนะครับป้าน้อย
ก็เรื่องราวของป้าน้อยเนี่ยน่าติดตามแล้วก็

วันนี้เราจะคุยกันต่อและแน่นอนค่ะป้าน้อยไม่ได้มาคนเดียว
ครอบครัวมีกันอยู่สามคน
พิการไปสองค่ะแต่ก็ยังพอมาไหวหนึ่งนะคะ
นั่นคือสามีค่ะนั่งรออยู่ด้านล่างแล้วนะคะ
ขอต้อนรับคุณลุงชาลีนะครับสวัสดีนะครับคุณลุง

คราวที่แล้วเราก็ได้พูดคุยถึงเรื่องราว ความเป็นมาของเรื่องราวของน้องว่า
ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้มันมีเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะว่าตอนที่เอาไปฝากพี่เลี้ยงเลี้ยงเนี่ยก็คือน้องยังปกติดี
แต่มาเอกใจตอนที่แปดเดือนกว่าพัฒนาการของเด็กไม่ตรงไปตามเวลากับอายุของเด็ก

นั่งไม่ได้ถ้านั่งต้องมีอุปกรณ์ช่วยค่ะ

แล้วยิ่งผิดปกติไปอีกก็คือพี่เลี้ยงให้ไปซื้อยา

ยาประเภทนี้ให้เด็กทานแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคุณป้า
เด็กที่หลับยากก็จะหลับง่าย
เด็กที่งอแงก็จะงอแงน้อยลงค่ะ
แล้วก็ผลกระทบก็คือไปทำลายสมองของเด็ก
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยยาอันนี้ไม่ควรให้เด็กทานถูกป่ะคะ

ไม่ว่าเด็กจะโยเยงอแงยังไงเราก็ต้องมีวิธีประคบประงมอื่น
เดี๋ยวเกิดแบบเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วแล้วศึกษาไม่ละเอียด
ไปซื้อยานี้มาให้ลูกทานอันนี้ไม่ได้นะคะ
นี่คือวิธีการที่ไม่ถูกต้องผิด
พอป้าน้อยไปปรึกษาร้านขายยาแล้วป้าน้อยจัดการยังไงต่อกับเรื่องนี้
ก็ป้าน้อยก็ตัดสินใจว่าป้าน้อยต้องเลี้ยงลูกเอง ก็ลาออกจากงานเลยค่ะ ครับ
ก่อนที่จะลาออกจากงานเนี่ยพาน้องไปพบแพทย์หรือยัง ก็พาน้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเด็กแล้ว พี่เลี้ยงได้บอกให้เราพาไปหรือเรา
พาน้องไป หาหมอหน่อย พอป้าน้อยพาน้องไปพบแพทย์
วินิจฉัยว่ายังไงบ้างคะป้าน้อย

คุณแม่เลี้ยงลูกเองไหม

ที่ถามก็คือน้องน่ะมีอาการ
แล้วก็กรี๊ดเสียงดังร้อง

หมอไปอีกทีนึงคืออาการของน้องมันคือ

หมอตอบว่าเหมือนเด็กตก

พอหมอวินิจฉัยว่าอย่างนั้นแล้วคุณแม่ว่าไงคะ
คือก็ตอบได้คำเดียวว่า

แล้วหลังจากนี้จะเกิดภาวะอะไรบ้าง

ผลกระทบคือสมอง

ก็จะมีซี่โครง

เป็นนิ่มปวกเปียก เกิดจากตก
เป็นแน่ชัดว่าเกิดจากตกจากที่สูงแน่นอน ใช่
แล้วป้าน้อยได้กลับไปที่พี่เลี้ยงไหมคะ?
ว่าเขาทำอะไรบ้างได้คุยกับเขาไหม

ก็คือสอบถามว่า
น้องได้อุบัติเหตุไหม

ที่ป้าน้อยตั้งคำถามว่าได้ตกปีไหม
ก็คือน้องจะอยู่ในเปย์ตลอด
ป้าค่ะแล้วพอไปถามเขาแล้วเขาว่าไงคะ

ไม่มีไม่มีคำตอบให้ป้าเลย

ในระยะเวลาทั้งหมดที่ป้าเลี้ยงลูกมา

มันเกิดความลำบากลำบลอะไรเกิดขึ้นบ้าง
แล้วการที่เราได้เห็นพัฒนาของเขา
ไม่เจริญเติบโตตามปกติที่เด็กควรได้รับ

ค่าเดินทางก็ลำบากมาก

แล้วป้าน้อยก็ต้องพาลูกไปพบหมอ

คือมีเงินเท่าไหร่เราก็ทุ่มกับลูกหมด

กลับกลายเป็นว่าสามีต้องทำงานหนักเพียงคนเดียว

ยิ่งเวลาผ่านไปมันลิบหลีไหมป้าน้อย

จนสุดท้ายแล้วอาการมาเด่นชัด
ว่าลูกเราจะไม่สามารถเดินได้เหมือนเด็กปกติ

ตอนนั้นลูกอายุได้

หมอกระดูกกับหมอสมองพูดตรงกันว่า

ค่ะ ป้าน้อย
ช่างแสนเศร้า หมดหวังแล้วก็มืดมนต์เหลือเกิน
ไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบได้ คือป้าไม่อยากจะออกมาข้างนอก
ก็เพราะว่าคนอื่นมองลูกเราแล้วก็มีคำถามว่าเขาเป็นอะไร
ตอบคำถามอย่างนี้ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้ง ใช่ค่ะ
ก็ยังมีคำถามเดิมอยู่อย่างนั้น ซึ่งในทุกการเล่าเรื่อง
วันนี้ก็เช่นกันมันย่อมแฝงไปด้วยความเจ็บปวดค่ะ
สี่ปีนั้นกับสามี มีรอยยิ้มบ้างไหมป้า ไม่มีเลยค่ะ
ยอมรับว่าไม่มีเลย คือได้แต่พูดคุยกันกับเรื่องลูกว่าจะทำยังไง
เงินเราก็ไม่มีเราจะอยากรักษาลูกนะตรงนั้นมันก็ทำไม่ได้
อยู่ในห่วงทุกข์กันมาสี่ปีป้าจ๋าแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หมอวินิจฉัย
ณปัจจุบันน้องอายุเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบแล้วค่ะ
ทำไมถึงเกินมาได้เยอะเหลือเกินป้าจ๋า ป้าเนี่ยตั้งใจก็คุยกับลุงตลอดว่า
ถึงยังไงเราก็จะดูแลลูกให้ดีที่สุดดูแลเขาไม่ให้เหมือนกับคนพิการ
จะให้เหมือนกับคนปกติให้มากที่สุด ทุ่มเทอย่างหนักเหลือเกิน
จนสุดท้ายเนี่ยเกือบเสียสามีไปเพราะว่าทำงานหนักมาก ใช่ค่ะ
ก็คุณลุงก็อย่างที่เราเห็นเลยนะคะคุณผู้ชมคุยกันแล้วครั้งที่แล้วว่า
คุณลุงเองณตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นคนพิการอย่างเต็มรูปแบบได้เลย
เพราะว่ามือไม่สามารถใช้ได้ขาก็เดินไม่ค่อยสะดวกและยังมีโรค
พากินสันมาร่วมควบด้วยเนื่องจากทำงานหนัก
เพื่อเอาเงินมาดูแลลูกและดูแลภรรยาเพราะว่าภรรยาไม่สามารถทำงานได้
นะฮะมันก็เป็นวงจรกันไปหมด ถ้าลูกดูอยู่
และณวันนี้สมมุติเราสื่อสารกันเข้าใจ คุยกันรู้เรื่อง
ป้าน้อยอยากบอกอะไรกับน้อง ค่ะอยากบอกว่า จะดูแลให้ดีที่สุด
ถ้าชีวิตแลกได้แม่ก็จะแลกด้วยชีวิตของแม่
คือแม่ก็อายุมากแล้วถ้าลูกเป็นปกติ
อนาคตของลูกยังอีกไปอีกไกลแต่ แม่ก็จะยอมรับ

และไม่อยากให้ชีวิตใครคนไหนคนหนึ่งที่จะต้องจากแม่ไปค่ะ
เป็นคำพูดจากหัวอกคนเป็นแม่นะครับ
และสำหรับน้องหยุยเนี่ยคุณแม่ครับ
มีอะไรที่ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
ทางเดินหายใจของน้องน้องต้องให้อาหารทางสาย
ปอดของน้องจะทำงานข้างเดียว
อีกข้างหนึ่งก็ซี่โครงข้างที่ว่ามันยุบแล้วมันจะไปบีบปอด
แล้วก็ปอดไม่สามารถที่จะทำงานได้ข้างข้างหนึ่ง
อันนี้คือเป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะแล้วก็ภาวะชักถ้าน้องชักก็จะชักแบบรุนแรง
ถ้าตกใจก็จะชักค่ะ
ป้าคะอดีตย้อนไม่ได้แต่ว่าถ้ามันย้อนไปได้จริง
อยากย้อนไปทำอะไรบ้าง
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ชีวิตครอบครัวให้มันดีกว่านี้

ถ้าจะมีคนใดคนหนึ่งป่วยก็อย่าให้พิการเลย

วันนี้กอดกันไม่ได้นะป้าแต่เป๊กอยากกอดป้ามากเลย

เอาละครับก็เป็นเรื่องราวของป้าน้อย

วันนี้ก็มาเป็นนักสู้ชีวิตนะครับ
วันนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับป้าน้อยนะครับ
ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันก่อนที่จะถามเรื่องเงินทุนสู้ชีวิต
คุณลุงชาลีครับให้กำลังใจป้าน้อยหน่อย
น้อยจะแข่งเพื่อครอบครัวของคุณลุงนี่แหละครับ

เพื่อลุงกับน้องบนเวทีของเราค่ะ
คุณผู้ชมคะได้แต่หวังว่าขอให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะได้
ฝากส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของป้าน้อยด้วยค่ะคุณผู้ชม ครับผมนะครับ
ก็เป็นธรรมเนียมครับก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันนะครับ
ก็มาถามนักสู้ชีวิตของเราก่อนนะครับว่ามารายการของเราแล้วต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

บาทนะครับก็ ทั้งหมดร้องให้เราห้าเพลง
ป้าจ๋าเงินแปดหมื่นนี้ป้าจะเอาไปทำอะไรบ้างคะ
ส่วนหนึ่งป้าก็จะเอาไปใช้หนี้กองทุน
เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่คะป้า เป็นหนี้อยู่หกหมื่นบาทค่ะ ตอนนี้ก็พักหนี้ไว้ค่ะ
บ้านต้องเช่าไหมป้า ลุงก็ทำงานไม่ได้ เช่าค่ะบ้านต้องเช่า ไม่ได้ค่ะ
ป้าก็ จะต้องดูแลน้องด้วยแต่จริงแล้วเนี่ยต้องการมากกว่านั้นแน่นอน
แปดหมื่นใช้หนี้กองทุนซะหกค่ะแล้วที่เหลือก็เอาไว้กินไว้อยู่ค่ะ
แปดหมื่นนะครับคุณผู้ชม ต้องการห้าเพลงเรามีตัวช่วยให้สามตัวช่วยตลอดทั้งการแข่งขัน
ก็มาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับป้าน้อยมาที่เพลงแรกก่อน
หนึ่งหมื่นบาทอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
ก็มาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับ
ก็มาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับ

ก็มาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับ

เวทีแห่งนี้เป็นไงครับ
ป้าน้อย พอได้ไหมฮะ
ก็เคยฟัง เป๊กรู้ว่า

พ่อนะ สู้นะครับ

ก็ ใช้ตัวช่วยได้นะครับน้อย

ในเพลงแรกนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ก็แสดงว่าป้าน้อยนี่น่าจะร้องเพลงนี้ได้จริง

ค่ะ จ้ะเป็นกำลังใจให้นะป้านะ

เพลงที่หนึ่งมูลค่า

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงมาครับ

สองแก้ม

บให้ บ่เสียดา
มันดอกอายจ้า น้อง
ฮู้โตดี

เบิดเวลา

ชาชน

แนมอาย

มสาห้อยกอด

ว่ารู้ตน
น้องมัน

ยอมน้ำตาล่วง

ก้าวขาออกไปให้พ้น จากจอมโจรที่มีสองใจ
บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว
ฮักปานดวงแก้วแพงปานตาน้องสิทำใจ
ให้อายไปซา ไปหา เอาผู้ใหม่
ผู้หญิงในโลกมากมายดีกว่าน้องลายเขายังรอปี
สองตาคู่นี้ ที่มันเคยมองตาย
ลบทิมจากฟิล์มหัวใจ ตอบโป บ่ได้อีหลี

อายมาช้าไป เลยต้องเสียใจจังสี
ลืมสาห้อยกอดจากนี้ขอโทษอีหลี
น้องมีผัวแล้ว
ร้องได้ให้ล้าน